พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปเล่นน้ำสงกรานแบบล้านนาดั้งเดิมเลยนะฮะ
เพื่อร่วมสืบสารประเพณีปีใหม่เมืองของชาวเชียงใหม่เขานะครับ
ติดตามได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ

ผมไม่ได้มาเล่นสงกรานต์ที่บริเวณคูเมืองแต่อย่างใดนะครับ
แต่ผมพามาดูการละเล่นสงกรานต์แบบดั้งเดิมของชาวล้านนานะครับ
ภายใต้แนวคิดมงคลรับปีใหม่ไทย
ซึ่งปีนี้ก็จัดขึ้นเป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ
ภายในงานนั้นจะพาไปดูการเล่นสงกรานต์แบบดั้งเดิม
ตามวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่เมือง
และก็การเล่นสงกรานต์แบบชาวล้านนาที่งดงามครับ
งานนี้จัดขึ้นโดยภาคเอกชนร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่

ผู้ว่าราชการจังหวัดให้เกียรติมาเป็นประธาน

นอกจากนี้ยังมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ผนึกกำลังการสืบสารประเพณีไทยในวันสงคราน

เพื่อมุ่งเน้นสร้างการเรียนรู้ส่งเสริม
สืบสารมรดกไทยสู่คนไทยและสากล

ผสมผสานความร่วมสมัยได้อย่างลงตัว
ภายใต้ความสวยงามตามวิถีชีวิต
และเล่นสงกรานต์แบบดั้งเดิมตามวิถีคนล้านนา
บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว

รวมถึงชมการแสดงบนเวที
ที่มีการฟ้อนรามตามแบบฉบับล้านนา
ที่จัดขึ้นณบ้านโบราณเชียงใหม่ถนนเจริญประเทศ
ท่ามกลางบรรยากาศที่เหมือนได้ย้อนเวลาเข้าไปในปี สองพัน
ผ่านการจัดงานที่แบ่งพื้นที่เป็น หก โซน
โดยไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ลานทรายขวงเมือง

ที่จำลองบรรยากาศการทำบุญมาไว้อย่างครบครัน
ส่งน้ำพระประจำวันเกิด
ก่อเจดีไซน์เสี่ยงเซียมซี
และถวายตุงตามความเชื่อของคนพื้นถิ่น
เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทย
และกิจกรรมแข่งขันการทำลาบคั่ว
อาหารล้านนารสชาติอร่อย
พร้อมเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ชิม

ทำให้บรรยากาศคึกคักอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
นอกจากนี้ยังมีโซนสลากพื้นบ้าน

ทั้งเครื่องเขินภาพวาดแบบล้านนา
การวาดลวดลายลงบนร่มบ่อสร้าง
และการทำเครื่องต้นน้ำ

เข้าไปมีส่วนร่วมสนับสนุนทั้งนี้ทั้งนั้น
ก็คือว่าทางจังหวัดทางชุมชนเนี่ยนะ

ซึ่งเราก็ยินดีที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ
ในการใช้ชื่อเนี่ยอาจจะฟังดูว่า
ทำไมเราไม่ใช้เรื่องของชื่อสงกรานต์
จริงๆแล้วเนี่ยตัวแกนหลัก
จะเป็นกิจกรรมหรือเป็นประเพณีไทยอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเราต้องการที่จะบอกเล่าความเป็นไทยไปทั่วโลกนะฮะ
บวกกับกิจกรรมอื่นๆนะฮะหลากหลายที่มีความร่วมสมัย
งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน

หากผู้ชมท่านใดที่จะเข้าชมงานก็สามารถมาได้
โดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
ไปจนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่ม
โดยในช่วงกลางคืนจะมีการแสดงแสงสีเสียงกลางแจ้งอย่างสวยงาม
พร้อมกับนั่งรับประทานอาหารค่ำแบบขันโตก
ได้บรรยากาศล้านนาแท้ๆเลยแหละครับ
แต่ด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยของเมื่อคืนนี้

จึงมีการย่อขนาดการแสดงมาอยู่ในตัวบ้าน
ซึ่งก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบ

ก็สามารถมาสนุกสนานได้ที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะที่นี่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปี

และถ้าหากใครอยากได้บรรยากาศการเล่นน้ำแบบล้านนา

ที่บ้านโบราณเชียงใหม่ได้เลยครับ
ชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน โอ้โห เห็นหลากหลายสีสันหลากหลายบรรยากาศหลายพื้นที่ด้วยนะคะ